คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องก็ยังคงเป็นสงกราน
แน่นอนสงกรานก็ต้องสาดน้ำใครผ่านไปผ่านมาก็สาดน้ำ
ยิงปืนฉีดน้ำใส่ขอปะแป้งอะไรกันว่าก็ว่ากันไป
แต่คือมันมีเหตุการณ์ที่กาดที่เขาคุมงานสงกรานอยู่เนี่ย

วัยรุ่นเดินผ่านเขาก็เห็นกาดเขาอยากเล่นน้ำด้วย
ก็ฉีดน้ำไปกายบอกไม่เล่นไม่เล่นมีวอร์

สักพักวัยรุ่นก็สาดน้ำไป วอก็เสีย

แพงแต่เขาไม่ได้คุยกันแบบดีนะ
กาดเนี่ยล็อกคอวัยรุ่นมารุมยำเละเลยครับ

โอ้โหชายสามคนเนี่ยถูกกาดล็อกเห็นไหม อืม
รุมกันกระทืบกันตีด้วยไม้ตีด้วยกระบอง
มากอะคือแบบโอ้โห

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาตะโกนด่าเจ้าหน้าที่
ว่าทำเกินไปมันเกินกว่าเหตุนะฮะ

ในที่เกิดเหตุเนี่ยจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่

ซึ่งก็พยายามกันไม่ให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้าไป
หวั่นจะมันบานปลายเดี๋ยวลุมกันหนักขึ้นหนักขึ้นนะฮะ

และเจ้าหน้าที่ก็สั่งให้ทุกคนนั้นแยกย้ายกันไป
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันที่สิบสามเมษายนนะครับ

นายธนากรชินวิมลอายุ๓๒
นายทิติพงศ์ชินวิมลอายุสามสิบห้า

ทั้งสามคนเป็นครอบครัวเดียวกันมาด้วยกัน
แต่ละคนบาดเจ็บหัวแตกปากแตกฟกช้ำตามร่างกายตอนนี้
ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาชัย

นายทิติพงศ์เล่าบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ย

ไปเที่ยวกันไปเล่นน้ำกันนะครับ
ก็ไปเล่นน้ำสงกรานในงานนี้

สาดน้ำไปโดนบริเวณที่เจ้าหน้าที่
เขาควบคุมโดรนทำงานอยู่
แล้วถูกต่อว่าว่าเฮ้ยไปเล่นข้างนอก
มันเปียกไม่เล่นเขาไม่เล่นด้วย
ซึ่งน้องชายก็ขอโทษไปแล้วนะ

แล้วก็ต่อว่าถ้าน้ำโดน
วอร์กับโทรศัพท์ของเขาจะทำยังไง

เพราะมันจังหวะมันพลาดไปโดดนะครับ

ล็อกตัวน้องชายเขาเริ่มชกต่อย

ตัวเขากับลูกชายเห็นว่าอาเนี่ย
กำลังถูกรุมก็เข้าไปช่วย

คนจำนวนเยอะแยะมากมายในงานนี้

ไม่ได้เกิดจากกาดอารมณ์ร้อนนะ

นำถังไปตักน้ำที่เขาเอาแช่เบียร์เนี่ย

พอถังที่มันแช่เบียร์คืออะไร
มันเย็นมันเย็นมาก

ตั้งแต่คอลงไปจนทำให้อุปกรณ์เขาเสียหาย

ถูกต้องสุดท้ายเนี่ยพูดกัน

เขาบอกแล้วว่าไม่ให้ทำก็ยังทำนะฮะ
กลายเป็นเรื่องทะเลาวิวาสกันนะครับ

ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาคร
เพราะว่ามองว่ากาดทำเกินกว่าเหตุ
ส่วนจะเอาผิดกับใครหรือไม่นั้นก็ต้องให้ตำรวจนั้นสืบสวนกันต่อไป
เพราะเขาก็เนี่ย คือเรื่องเล่นน้ำเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะ

คือมันไม่ใช่ว่าเทศกาลมันเป็นหน้าเทศกาล
คุณจะสาดใครก็ได้ฉีดใครก็ได้
อันนี้ก็ไม่ได้นะคะอันนี้พูดในกรณีทั่วไปด้วยนะ